ครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับอิสเรศน้อยใจบุญจำได้ไหม
ที่ฟันศอกนะฮะในฟุตบอลไทยลีกสามใส่สุภสรรเรืองสุพนิมิตรเนี่ย
ล่าสุดนะครับคณะกรรมการสอบสวนจรรยานักกีฬาฟุตบอลของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ที่มีพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนท่านเป็นประธานเนี่ยเรียกผู้เกี่ยวข้องมาคุยกัน
แล้ววันนี้นะฮะอิสเลสก็ได้ขอโทษสุภสรรนะครับ
เอาเราไปดูบรรยากาศตอนที่เขาขอโทษกันหน่อยนะฮะ
ก็ผมก็ขอโทษใน เหตุการณ์วันนั้นครับที่แบบว่า ผมได้ ทำกับน้องเขา

แล้วก็มันเป็นความแบบขาดสติของผมด้วยอะไรด้วยครับ
ก็อยากจะขอโทษทางน้องครับ

ที่ทำภาพไม่ดีเหตุการณ์วันนั้นไปครับ
ส่วนบทลงโทษที่หลายคนอยากรู้นะครับ
คณะกรรมการสอบสวนจัญญานักกีฬาฟุตบอลนะครับ
บอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ
ถ้าทราบแล้วจะแถลงให้ทราบอีกครั้งหนึ่งฮะ